มันกำลังจะเข้มข้นขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
เพราะเมื่อคืนบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายจับเพิ่ม
เพราะว่ามีตำรวจอีกหนึ่งนายใหม่เลย
ใหม่เลยอีกหนึ่งนายนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมให้สัมภาษณ์กันดึกเลยฮะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าชุด สืบสวน สอบสวน คดีกำนันนกพลเรือนยี่สิบ แปดถึงยี่สิบเก้า
ก็ไปติดตามความคืบหน้าคดีฮะ
คือตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ทำคดีได้เรียกสอบสวนพยานแวดล้อมโดยละเอียด
ขณะเดียวกันนะครับมีพยานปากสำคัญเป็นนายตำรวจหนึ่งนายนะครับ

จนถึงขณะนี้ทำให้มีตำรวจให้ปากคำเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า นาย
พลเรือนในยี่สิบแปดคนนะ
ก็รวมแล้วห้าสิบเจ็ดคนใช่ไหมน้ำแข็ง

ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคดีนะครับที่สอบสวนพยานแวดล้อมรอบด้านจนรัดกุมมากที่สุดนะครับ
ส่วนการออกหมายจับนะฮะคาดว่าคาดว่า มีผู้กระทำความผิดถูกดำเนินคดีเพิ่มแน่นอนครับคุณผู้ชม
แต่ทั้งนี้ต้องมีหลักฐานจากเซิร์ฟเวอร์ไงนะครับจากเซิร์ฟเวอร์ไง
เพื่อประกอบการอนุมัติหมายจับ
ซึ่งคาดว่าจะกู้ข้อมูลเสร็จสิ้นภายในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ กันยายน

ใช่แล้วหลังจากข้อมูลปรากฏจะสามารถนะครับประกอบนะฮะกับหมายจับได้ทันทีเลย
ทั้งนี้เนี่ยบิ๊กโจ๊กยังเปิดเผยความคืบหน้าการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินของกำนันนกล่าสุด
ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับของหน่องนะครับ ที่ถูกวิสามัญฆาตกรรม เพิ่มเติมด้วย ครับ
และน่าสังเกต ว่า น่า สังเกต ว่า ไปฟัง บิ๊กโจ๊กฮะ ท่านท่าน สั่งผมว่าจะ ให้เอาดีเอสไอมา ช่วยนะครับมา ร่วมกันในเรื่องของการตรวจสอบหัวประมูลแต่ไม่ได้หมายว่า แต่แน่นอนแล้ววันนี้เราพบเส้นทางการเงินจากกำนันนกนะจากนายหน่องนะ
ยิงตรงไปที่ตำรวจ ก็ตำรวจเพิ่มมา
หนึ่งวันนี้เพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหม เป็นยี่สิบเก้าคนนะส่วนพลเรือนยังเท่าเดิมนิ่งอยู่นะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะสักวันพฤหัสก็น่าจะ ออกมาทั้งหมดแล้วล่ะครับ
นะเดี๋ยวออกมาแล้วผมจะแถลงให้ทราบนะครับ
เอกพงศกรอุปพงศ์นะครับรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ท่านออกมาชี้แจงกระแสข่าวในโซเชียลมีเดียว่ามีตำรวจชั้นประทวนชื่อหมู
หมูยิงตัวเสียชีวิตนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
หลังเกิดคดีภูมิกับเบิ้มนะครับที่ท่านยิงตัวเหมือนกันเนี่ย
ซึ่งจากการตรวจสอบแล้วไม่พบคดีการใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิต
อีกทั้งตำรวจชั้นประทวนอาทิดาบหมูหรือจ่าหมู
ก็ไม่มีในข้อมูลข้าราชการตำรวจในสังกัดส่วนตำรวจหกนาย
ตำรวจหกนายที่ถูกส่งตัวไปเรือนจำนะครับ ไม่มีการรายงานความผิดปกติ
ยืนยันว่าข่าวที่มีตำรวจยิงตัวอีกชื่อหมูนั้นน่ะ
เป็นข่าวลือครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนข้อมูลในเซิร์ฟเวอร์มีรายงานว่า

เราอาจจะไม่ได้ดูครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนดูเอง
จะเป็นคนดูเองแล้วมาเล่าเอ้าทำไมคนเขาอยากดู

ท่านชี้แจงประมาณนี้ว่า

ฝ่ายเขามีทนายใช่ไหม
เดี๋ยวพอเขาเห็นเขาเอาไปเป็นแนวทางในการต่อสู้คดี

ฉะนั้นบอกไว้ก่อนว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบิ๊กโจ๊กจะดู
และจะมาเล่าให้สื่อฟังอย่างตรงไปตรงมา

น่าจะเป็นวันพฤหัสหรือช้าที่สุดก็คือ
วันศุกร์ ที่ที่ตัวบิ๊กโจ๊กจะได้ดูทั้งหมดอืม ครับ
เนี่ยนะคะเขาก็มีการไปแบบจำลองนะ

แล้วเอาออกมาเอามาไล่ความชื้นให้หมด
แล้วก็ถอดมาแกะข้อมูลปรากฏว่ามันกู้ข้อมูลได้
ทีนี้เขาก็เลยค่อยมาเริ่มลองทำกับไอ้ตัวจริงนั่นแหละคุณผู้ชม
เรื่องผู้มีอิทธิพลเนี่ยใครเป็นคนพูดล่ะ
นายกเศรษฐาค่ะนายกเศรษฐาบอกเรื่องนี้
บอกว่าจะเดินหน้าจัดการทันทีค่ะ
พูดถึงกรณีการเสียชีวิตของสารวัตรสิว

เป็นเพราะว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลครอบงำตำรวจ

ลองฟังเสียงนายกค่ะ บอกราย ละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่า เรื่องเมื่อกี้นี้

เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความกังวลอย่างมาก

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเป็นเหตุการณ์ที่

และเป็นสิ่งที่เราจะต้องไม่ยอมรับต่อไป
เข้าใจว่าตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างนี้
ก็ส่วนไหนมีปัญหาก็ต้องบริหารจัดการกันไป
รับรองได้ครับถ้าเกิดเจอเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบ

นี่แหละค่ะที่นายกเศรษฐาก็ฝากย้ำ
ซึ่งคุณอนุทินก็รับเรื่องนะคะว่าเดี๋ยวไปตามตามเรื่องนี้ต่อให้ใครล่ะ
ใครดูแลคุณ ชาดา อืม คุณชา ดา อืม